ขอต่ออีกหนึ่งข่าวแล้วกันนะคะอันนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้เหมือนกันนะคะ
ตั้งใจหาเงินร้องเพลงสำหรับลำไยหายทองคำ
ที่สำคัญนะคะมีธุรกิจเสริมด้วยค่ะ
แต่ว่าโปรโมทมาแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เอ้ยเมื่อเย็นวานนี้นะนักร้องสาวก็เลยเดินทางไปที่สอนอทองหล่อค่ะ

เดี๋ยว ไปสถานีตำรวจ กรณีที่ เออ

เมื่อวานนี้ก็ไปที่สนทองหล่อนะคะก็ขอลงบันทึกประจำวันนิดนึงละกัน
กรณีที่ผลิตภัณฑ์สบู่ของเธอนะถูกบุคคลอื่นนำไปลอกเลียนแบบ
โดยการนำเอาหน้าของเธอเลยไปติดที่บรรจุพันธุ์
ทำให้คนเข้าใจผิดพร้อมนะคะทั้งยังได้เปรียบเทียบความแตกต่าง
ระหว่างผลิตภัณฑ์ของเธอกับของลอกเลียนแบบให้เราได้เห็นกันด้วยนะ
ซึ่งการทำเช่นนี้นักร้องสาวมองว่าเป็นการเอาเปรียบ
แง่ของคนทำธุรกิจค่ะแล้วก็ยังอาจจะส่งผลกระทบ
กับชื่อเสียงของเธอได้นะจึงยืนยันเลยจะดำเนินคดี

คือมีปลอมมาเยอะมาก ไม่เหมือนเลยค่ะไม่เหมือนสักอย่างแต่ว่าใช้หน้าเราใช้ทุกอย่างเราเราอะ ตอนนี้คือหนูยังไม่รู้ตัวคนทำแต่ว่าคือตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ที่ทนายกำลัง ทำให้คือตัวจริงจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นในกระป๋องแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้เป็นแบบนี้แพ็กเกจเป็นกระป๋องคือเป็นปลอมหมด หนูคิดว่ามันเป็นเรื่องของธุรกิจค่ะคือ
คือมันมันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ที่ทุกคนจะแบบว่า สามารถทำแบบนี้ได้คือมัน
ไม่โอเคคือเราก็ลงทุนเพื่อที่แบบว่าอยากให้ ลูกค้าของเราเนี่ยได้ใช้ของ

ไม่ไม่ได้ทั้งคุณภาพแล้วก็ไม่ได้ทั้ง สิ่งที่ลูก
อยากใช้อยากใช้ของเราใช่ไหมคะกลัวค่ะเพราะว่าซึ่งใช้เป็นหน้าเราเลยค่ะซึ่งคนที่
ไม่รู้ก็อาจจะคิดว่าเป็นของดีจริงๆแล้วถ้าเกิดเกิดการแพ้หรือว่าใช้แล้วมีปัญหาขึ้นมามันก็จะส่งผลกับเราด้วย
ไม่ใช่อะไรนะคะที่ออกมาแจ้งความเอาไว้สักนิดนึง

แล้วก็จะมาโวยวายมาเอาเรื่องที่เธอได้

ตอนนี้นะคะลำไยให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมว่า
มีจำหน่ายไม่ได้มีวางจำหน่ายทั่วไปนะจ๊ะ
มีแค่ตัวแทนจำหน่ายเท่านั้น
แล้วต้องสั่งสินค้าแล้วก็ต้องรอนะคะ

ไม่ใช่นะคะก็ต้องสอบถามไปทางเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาด้วยละกันนะคะ

ก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองเห็งปังนะจ๊ะน้องลำไย